มันแบบสำหรับในความคิดของอาวันนี้คืออามาเป็น
กำลังใจให้คุณครูเนาะเพราะว่าครูก็ผู้หญิงคนนึง
แล้วก็เท่าที่อา เรียนกับครูแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างนะคะ
ไปทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูมาเยอะที่เป็นการกุศลนะคะ
ก็ได้เห็นว่าครูทำงานหนักเยอะมาก
เราทุกคนสามารถเข้าไปเช็คดูว่า
ผู้หญิงคนนี้เขาพูดอะไรเขาสอนอะไร

ใช่ไหมคะก่อนที่ก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูล
หรือว่าอะไรต่างเนอะเรายังไม่ได้รู้จักเขาหรือว่าอะไรค่ะ
ก็เข้าไปดูในเพจได้หรืออะไร
ซึ่งพอถ้าเราลองไปดูข้อมูลต่างแล้ว
มันจะแตกต่างกับสิ่งที่เราได้รับในตอนแรก

ก็สำหรับอาอาก็รู้สึกว่า

ครูทำอย่างชัดเจนแล้วก็ตั้งใจจะช่วยผู้อื่นจริงนะคะ

สิ่งที่อาได้รับจากการที่เข้าอบรมกับครูอ้อย

เห็นแบบความเปลี่ยนแปลงในตัวอาไหมคะ?
เห็นเนาะว่ามันมันเปลี่ยนคือ เรา
เรารู้สึกว่าตัวเราเดิมทีเราก็เป็นคนกระตันอยู่แล้ว
ทุกคนก็รู้จักอาว่าอาเป็นคนแบบ

เหมือนเราทุกคนกำลังดูอยู่เหมือนกันค่ะ

เรารู้สึกว่าคือ

บางทีเราก็ทิ้งตัวไม่คุมน้ำเสียง
หรือเราคิดว่าเราเลี้ยงดูด้วยทรัพย์ให้คุณพ่อคุณแม่ท่านมีเงินมีทอง
มันโอเคแล้วแต่ว่าน้ำชะโลมใจที่ดีที่สุดให้กับคุณพ่อคุณแม่เรา
ก็คือรอยยิ้มของเราน้ำเสียงของเรา
ที่พูดกับท่านเพาะปิยวาจาของเรานะคะ
การ ใช้เวลาคุณภาพกับท่าน
คือการรักพ่อแม่ในระดับลึกลงไปอีก
อันนี้เป็นสิ่งที่อาได้รับจากคุณครู
แล้วก็ในถ้าเป็นในเพจน่ะสมมุติว่าวันนี้เราแบบเศร้าหมองจากเรื่อง
ไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างนี้
ว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกดีกับเราได้
แต่เรารู้ในตัวของเราได้ว่าเราตั้งใจทำดีทำให้คนอื่นดีหรือยัง
หรือการที่คนแบบไม่ชอบเราเรารู้สึกว่าเป็นเพราะเราไม่ดี
เราก็ได้เอามาแก้ไขแต่อย่ามัวดำดิ่งแล้วก็ฟูมฟายแล้วก็เศร้า

ข้อดีของมันก็คือหนึ่งเราได้แก้ไขตัวเอง
สองก็คือเราได้ยิ่งทำดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
มุมมองต่างที่เกี่ยวกับการจัดการหัวใจของเรา

เข็มทิศชีวิต เรียกว่าสิ่งที่อาได้รับที่จากเห็นจากตัวเองที่เห็นได้หลักๆเลยเห็นได้ชัดคือเรื่องการคิดดีทำดีมากขึ้น การใช่คิดดีมากขึ้น เพราะว่าเรารักษาใจให้มันดีมากขึ้น ถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเรายังเศร้าอยู่หรือว่าหมกมุ่นอยู่อะมันคิดอะไรไม่ออก
และการที่เราจะจัดการกับใจของเรายังไงอะ
จะทำให้เราคิดออกและทำได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าระบบการจัดการความคิดเราเปลี่ยนไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เพราะว่าอาอ่านตลอดแล้วก็อาดูเอ่อดูคลิปที่ครูให้ดูฟรีตลอด แล้วก็อาก็ไปเข้าห้องเรียนด้วยค่ะ
ไปเรียนค่ะไปห้องเรียนเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมันให้พลังงานที่ดีกับตัวเองอย่างนี้ค่ะ
บางอย่างความประพฤติการสอนบางอย่างที่เราเอามาทำแล้ว
แล้วพอวันหนึ่งเราห่างการตอกย้ำตัวเองไปเราก็จะไปทำกับที่เราเคยชินอีก
เช่นน้อยใจคนขึ้นมาอีกซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้มีเหตุผลที่เราควรจะน้อยใจ
เราก็แค่บอกเขาตรงว่าเออเนี่ยทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกไม่ชอบเสียใจ
แต่ถ้าเรารักกันเราต้องทำอย่าทำอย่างนี้ให้ฉันนะแทนที่จะมานั่งน้อยใจอย่างนี้
ถูกใช่แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปห้องเรียนหรือว่าไม่ได้อ่านคำสอน
เราก็จะวูบไปน้อยใจเพราะมันเป็นทางถนัดของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
มองว่าคอร์สของครูอ้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงคนทั่วไปเนี่ยใช่ไม่สามารถเข้าไปได้
ก็ไม่คือเอาจริงมันมี
เท่าที่อาดูมาเนี่ยนะคะมีคนที่เรียนทางไกลฟรี
คือตอนนี้ใครที่ได้ข้อมูลที่ไม่ดีอะค่ะให้เข้าไปดูใน
แฟนเพจเลยว่าครูอ้อยพูดอะไรมาโดยตลอดสอนอะไรจริง
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาพูดอะไรเออแล้วก็เราเอ่อเราไปเข้า
ห้องเรียนฟรีนะคะเราเข้าห้องเรียนทางไกลในมือถือเรา
ฟรี แล้วเราอะปฏิบัติตามนั้นก็คือ รักพ่อแม่ให้อ่อน
หวานกับพ่อแม่รักษาใจในแดนบวกถ้ามีอารมณ์ลบอะรีบ
เอาออกแล้วก็รีบทำให้มันสนุกขึ้นมาทันที ซึ่งมันมี
เทคนิคอยู่สอนในห้องเรียนเนาะแล้วก็ ตั้งเป้าหมาย
ที่ชัดเจนก็คือเป้าหมายแรกที่ชัดเจนของเราคือว่า
เราจะสามารถไม่ฝืดเคืองไม่อัตภัททำมาหากินคิด
ช่องทางการทำมาหากินออกแล้วก็ได้ไปเข้าห้องเรียน
แค่นี้แหละ คือคอร์สมันมีราคาอยู่นะคะ ก็คือ สองหมื่น
ห้าพัน บาทนะคะ สองวัน วันละราวๆแปดถึงสิบ
ชั่วโมงบางทีครูอ้อยก็ยาวเกินนะเออ รวมแล้วก็เป็นพัน
กว่าบาทป่ะต่อชั่วโมงอืม
อาคือของอาอาก็แบบไปขอเขาเรียนฟรีอย่างนี้
มีแต่ถ้าอาพาคนที่อารักไปเรียนอาก็จ่ายตังค์
ส่วนของอาอย่างนี้อาก็แบบไปมั่วเรียนฟรี
ไม่ควรพูดไหม ไม่เอาไม่ควรพูด
เอาใหม่ เรียกว่าทุกอย่างมันก็คือต้องมีการลงทุน จริงเอาแบบสมมุติ
อาให้น้องที่อารักษ์ไปเรียนใช่ไหมคะอาจ่ายตังค์ให้เขา
แล้วสุดท้ายถ้าเขามาเขาจ่ายตังค์เอง
มันเหมือนกับว่าแบบเขาไปเรียนดำน้ำเขาไปเรียนถ่ายรูปอย่างนี้
ก็คือก็จะมีค่าชั่วโมงเรียนอยู่แล้วซึ่งแต่แต่ตอนแรกอะเขาไม่เข้าใจอันนี้แบบ
เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะเรียนมากหรืออะไร
แต่พอเขามาแล้วเขาแบบเฮ้ยเออใช่อันนี้มันมันมี
คือมันเป็นแบบวิชาวิชาชีพของผู้สอนแล้วก็มาเรียนแบบ
มีอาหารสามมื้อดูแลเราในโรงแรมอย่างนี้

แน่นอนที่สุดคนมีอาชีพทำงานเก็บเงิน
เขาไม่ได้ลงทุนกับการแบบไปทำอะไรที่มัน
เขาก็ไปทำกับบ้านของเขาหรืออะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าแบบจริงแล้ว
ก็แบบเออถูกขอบคุณมาก

เหมือนแบบได้ทรัพย์มาให้พ่อแม่ดูแลบ้านเรือนตัวเอง
แล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ครูเป็น

แล้วก็เหมือนแบบได้ทำบุญส่งมอบสิ่งดีออกไปด้วย
ใช่ใช่

มันเป็นการฝึกใจของเรามากกว่า
อย่างมันคืออะไรคืออะไรคือรัฐธิก็ไม่รู้อะนะ
แต่นี่มันคือ คอร์สพัฒนา การจัดการชีวิตของเรา

สมมุติว่าแบบมีเรื่องเศร้าอย่างนี้
เชื่อไหมว่าคนบางคนสามารถเศร้ากับเรื่องหนึ่งได้นาน

แต่ว่าในคลาสเรียนนี้เขาก็จะสอน
คือแบบเวลาเรามีความเศร้าหรือมีความกลัวอยู่ในตัวเอง

มวนเข้ามา เออ มันจะสู่มวนท้อง
เทคนิคที่ที่ครูสอนก็คือ
หมุนกับด้านมวลนั้นออกไป
แล้วก็มันจะมีความโล่งขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้น

ปั่นเนี่ยไม่ได้ปั่นเรียกเงินเรียกทองนะจ๊ะ

แต่เป็นการแบบสมมุติความทุกข์มันหมุนอย่างนี้
หมุนอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นเทคนิคทางจิตใต้สำนึกวิทยาศาสตร์
คือมีหลายอย่างก็คือการบริหารจัดการ
เรื่องของวิทยาศาสตร์จิตใต้สำนึก
คือมันปนแบบคารวาสแบบเรื่องของการคลองเรือน

เหมือนตัวอาเองในอดีตก็เคย
ก็เคยรีบตัดสินคน
ไม่ได้มันก็เลยทำให้เราเป็นทุกข์

ทีนี้ ถ้าเกิดว่าตัวอาเอง อารู้สึกเป็นห่วงนะคะ
แล้วก็คุณครูทำให้ความทุกข์ในชีวิตของอาน้อยลง
คืออาจัดการความทุกข์ได้อาเห็นรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครอบครัวของเราพูดคุยกันมากขึ้น
เพราะว่าวิธีการของคุณครูค่ะที่ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมากขึ้น
อาว่าเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของอาค่ะ
วันนี้อาก็อยากจะคืออาเห็นว่าคนเนี่ยเหมือนได้รับข้อมูลที่ผิด
แล้วก็รีบตัดสินหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราอยากจะมาบอกอีกหนึ่งเสียงนึงว่า
เราลองไป ตรวจดูอีกทีนึงว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

หากการกระทำนี้มันจะเป็นผลทำให้คนที่เขาอุตส่าห์เคยรักเคยเมตตาต่ออา
วันนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะรู้สึกเป็นลบ ทางอาอาก็เสียใจนิดนึง
แต่ว่าอาก็รู้สึกว่าดีกว่าที่อาจะไม่ทำอะไรอะไรอย่างนี้
หนึ่งก็คือครูมีบุญคุณกับอาใช่ไหมคะเป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องความสุขในครอบครัวนะคะ
กับสองคืออารู้สึกว่าบางท่านนะคะอาจจะเหมือนเผลอตัดสินอะไรไปโดยที่มีข้อมูลฝั่งเดียวค่ะ
อาก็อยากจะทำให้ทบทวนนะคะแล้วก็ไปดูอีกทีนึง

วางใจให้เป็นกลางๆค่ะความชอบหรือความชังมีผลร้ายต่อจิตใจของเราเองนะคะ